ส่วนเรื่องนี้เนี่ยโลกโซเชียลเขาแชร์คลิปค่ะ
เป็นคลิปนายกอบตจังหวัดนครราชศรีมาพาลูกน้องไปทำร้ายคนส่งน้ำแข็ง
แต่จริงเขาบอกว่าเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะคะ

อย่ายุ่ง อย่ายุ่งนะ อย่ายุ่งนะ พอแล้วค่ะ พอแล้ว
ค่ะนายก
พี่ไพวันหนีพี่ไพวัน เข้าออฟฟิศเข้าออฟฟิศ เข้าออฟฟิศ พี่ไพวันหนี
บอกมึง
เนี่ยดูสิคะคือรุมเลยอะรุมทุบ

แล้วคลิปนี้ก็เลยถูกแชร์กันสนั่นในกลุ่มไลน์
อ้างว่าเป็นคลิปที่นายกอบตที่หนึ่ง
ในอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชศรีมาพร้อมลูกน้องอีกห้าหกคน
มีอาวุธเป็นไม้ท่อนยาวเกือบหนึ่งเมตรอยู่ในมือค่ะ
มาไล่ทำร้ายชายคนนึงซึ่งเป็นพนักงานส่งน้ำแข็ง
และจากคลิปจะได้ยินเสียงผู้หญิงคนนึงร้องบอกให้
ไพรวัลซึ่งก็เป็นพนักงานส่งน้ำแข็งเนี่ย

และขอร้องให้นายกพอได้แล้ว
แต่อีกฝ่ายก็ยังพูดว่ามึงอย่าแน่นะ
อย่างนี้อีกนะคะอย่างที่ได้ยินในคลิปเลย
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยต้องตรวจสอบที่มาที่ไปของเรื่องนี้ค่ะ
พบว่าชายเสื้อสีม่วงที่ปรากฏในคลิปเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาบกราด
แล้วก็โทรศัพท์สัมภาษณ์พูดคุยนะคะ
เขาก็ยอมรับว่าคลิปนี้เป็นตัวเองจริง

และขอชี้แจงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทางนายกอบตและบรรดาลูกน้องกำลังไปเคลียร์กับพนักงานส่งน้ำแข็งหรือคุณไพวันเนี่ยนะคะ
ว่าเหตุใดถึงขู่อาฆาตเอาชีวิตพนักงานหญิงคนหนึ่งในอบต.

ทีนี้เรื่องของเรื่องคือภรรยาของนายไพรวัลเนี่ย

แต่ว่ามีปัญหาไม่เข้าใจเรื่องการทำงานกับพนักงานหญิงอีกคน
แล้วก็เลยมีการนำเรื่องนี้ไปบอกสามีก็คือคุณไพรวัน
ทีนี้สามีเลยมาข่มขู่อาฆาตเอาชีวิตพนักงานหญิงคนนั้น
เมื่อวานนี้ค่ะบรรดาพนักงานชายก็เลยพากันไปที่นี่แหละ
ไปหานายไพรวัลเลยจะไปเคลียร์เพราะว่าก็ทำงานอยู่ตรงข้ามอบตนี่เอง
แต่เหตุการณ์มันบานปลายเพราะว่าลูกน้องระงับอารมณ์กันไม่อยู่นะคะ
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนสั่งให้ไปทำร้าย
และในคลิปจะเห็นว่านายกเนี่ย
พยายามปัดไม้กระบองกระดาษเขาบอกมันไม่ใช่ไม้นะที่ถืออยู่
เป็นกระบองกระดาษนะคะแต่ทีนี้พอเหตุชุนละมุนแล้วคือ
มันก็เลยไม่มีใครห้ามใครได้อะค่ะในคลิปที่ได้ยินเสียงว่า
ไม่เกี่ยวให้ออกไปนั้นหมายความว่าไม่อยากให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามายุ่ง
อยากให้คุยกันตัวต่อตัว รวมถึงประโยคตอนท้ายที่บอกว่าแน่นักเหรอเนี่ยนะคะ
คนก็เข้าใจผิดกันเพราะว่าคลิปอัดมาไม่หมด
เขาบอกว่าที่เขาพูดประโยคนี้เขาไม่ได้จะข่มขู่นะ
เพียงแต่จะสื่อสารว่าทำไมถึงมาขู่คุกคามพนักงานหญิงของนายกอบตเท่านั้นเอง
ซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นนี้นะคะคู่กรณีไปแจ้งความไว้แล้ว
ทางพนักงานที่ถูกขู่อาฆาตก็แจ้งความไว้แล้วเหมือนกัน
ซึ่งเรื่องนี้ทางนายกอบตบอกว่าเขาก็เป็นคนกลางในฐานะหัวหน้างานนะคะ
อยากให้อีกฝั่งได้ออกมาอธิบายเช่นกันนะคะ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้เป็นคำอธิบายจากทางฝั่งของนายกอบต.
เดี๋ยวก็ถ้าคุณไพวันหรือทางภรรยาอยากชี้แจงก็ติดต่อทางไทยรัฐมาได้เหมือนกันนะคะ